ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องเงินเหรียญ
จริงเงินเหรียญสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถูกไหม
แต่ทีนี้วัดเขาก็เอาเงินเหรียญที่คนหยอดตู้ทำบุญไปจ่ายค่าไฟ
ปรากฏว่าทางการไฟฟ้าไม่รับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องแชร์มาในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
เงินเหรียญเนี่ยมัดนับนับนับนับแล้วก็มัดใส่ถุงแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่เรื่องนี้เราต้องศึกษาข้อกฎหมายเหมือนกันนะ

ว่ามันให้ชำระหนี้ได้เท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟัง
แต่ว่าก่อนอื่นเข้าไปอ่านในโพสต์ของเพจ
เขาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเห็นใจพระคุณท่าน
แต่ถ้าตามกฎหมายจริงมีกำหนดไว้ว่าเหรียญกระสาบสามารถชำระหนี้ได้คราวละไม่เกินเท่าไหร่
ตามแต่ละชนิดเหรียญนั้นๆอยากให้หน่วยงานยกเว้นบ้างในบางกรณีนะ
ทีนี้ก็มีการเปิดเผยเรื่องราวของเจ้าอาวาสวัดนางพระยา
คือท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าเช้านี้นำเหรียญมาจ่ายค่าไฟวัดนางพระยา
ทีแรกเนี่ยไฟฟ้าไม่ยอมเอาเหรียญบอกว่าจะเอาเหรียญแค่สองพัน
แล้วจะให้วัดทำอย่างไรในเมื่อมีเหรียญเพราะเงินที่ได้มา
โยมญาติโยมเนี่ยเขาทำบุญมา
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็เลยกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเยอะดิฉันเข้าไปอ่านเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเทตำหนิไปทางการไฟฟ้า
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยไปเจอกับท่านเจ้าอาวาสเลย

ท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ตอนที่เจ้าอาวาสเดินทางไปที่สำนักงานการไฟฟ้า
จะเอาตังค์ไปจ่ายค่าวัดไปจ่ายค่าไฟของเดือนพฤษภาคม
ทีนี้เงินเนี่ยนะคะจำนวนหนี้ก่อนคุณผู้ชม
จำนวนหนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท แปดสิบสอง สตางค์
ทีนี้ก็เลยถามแล้วท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเอาเงินไปเป็นอะไรบ้าง
ท่านเจ้าอาวาสก็แบ่งตามนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญอะไรบ้าง
ใช่ถ้าเป็นแบงค์เนี่ยนะคะ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วที่เป็นเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบเนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ยนะคะหกพันสองร้อยบาท
แล้วมันยังมีเหรียญเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบ สตางค์ อืมอ๋อ ห้าสิบสตางค์ด้วย
อันนี้ยังมีรวมแล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบสามบาท
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยปฏิเสธไม่รับเงินเหรียญทั้งหมดที่เอาไปจ่ายนะ
แต่บอกว่าขอรับเงินเหรียญมูลค่า สองพัน บาทเท่านั้น
คือเขาก็บอกว่านับไม่ไหวมันเยอะเกิน
แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ไม่รับ
ค่ะทีนี้พอกลับมาถึงวัดท่านเจ้าอาวาสก็เลยมีการโพสต์
ว่าเอ๊ะทำไมกฎหมายก็บอกว่าสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
แล้วทำไมไฟฟ้าถึงไม่รับจ่ายค่าไฟไม่ได้
ทีนี้พอโพสต์มันแชร์ไปค่ะก็เลยมีคนวิพากษ์วิจารณ์
แล้วล่าสุดเนี่ยนะทางการไฟฟ้าเนี่ยมาที่วัด
เดินทางมาที่วัดเลยนะคะขอรับแลกเงินเหรียญทั้งหมด
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้ไปเป็นค่าไฟ
คือไปหักในค่าไฟของวัดแล้วก็กล่าวขอโทษท่านเจ้าอาวาส
ท่านเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้ติดใจแล้วก็ยืนยันนะ
บอกว่าญาติโยมที่มาที่วัดเนี่ยถ้าเกิดจะทำบุญ
คือบางทีญาติโยมเขาเห็นข่าวเขาไม่สบายใจไง
ว่าเราจะต้องทำบุญเป็นแบงค์หรือเปล่านะ
ทางวัดจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ต้อง
ก็สามารถทำบุญได้ด้วยเงินเหรียญเหมือนเดิม
ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดเรื่องข้อกฎหมาย

ก็จบด้วยเมื่อเช้าก็คือ
ควักเงินเองแทนเหรียญ บางส่วน แทนเหรียญบางส่วนที่ปาก
มีบางส่วนที่ปากลับมาด้วยเหรียญ
คือเขาก็รับชำระแล้วเรียบร้อยแล้วชำระเรียบร้อยไม่ได้เอาบินกลับมาเลย
บินเรากลับมา คือจ่ายเรียบร้อยครบครบหนึ่ง
แต่ว่าเราเราแบงค์เพิ่มไป
เลยเอาแบงค์เพิ่มไป เอาเหรียญกลับมาบางส่วน

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็ต้องมาดู
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไงว่ามันก็ต้องศึกษาเรื่องข้อกฎหมาย
อันนี้รู้ไว้ก็ดีนะ เออ ดีฮะ
ซึ่งดิฉันเคยไปอ่านในสำนักงานกฎหมาย
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ให้ความรู้เอาไว้
บอกว่าเหรียญกระสาปเป็นเงินหน่วยย่อย
สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
แม้ว่าเหรียญกระสาปจะมีมูลค่าไม่มากเท่ากับธนบัตร
มีขนาดเล็กพกพายากกว่าธนบัตร

ทีนี้เวลาจะชำระหนี้เนี่ยคือคนก็จะนิยมใช้ธนบัตรใช่ไหม
เขาก็เลยมีข้อกำหนดตรงนี้เอาไว้ค่ะ
ระบุเอาไว้เลยถ้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคุณผู้ชม
ก็จะไปชำระหนี้ได้ไม่เกินสิบบาท
ครับเท่ากับเอาเหรียญไปสี่สิบเหรียญ

ถ้าเราติดหนี้คุณจุธารัฐสิบบาท

ได้ค่ะ งามมากค่ะ

เท่ากับเอาเหรียญห้าสิบตังค์ไปได้ยี่สิบเหรียญ

ส่วนเหรียญบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
แล้วก็เหรียญสองบาทก็ชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาท

ค่ะเหรียญห้าบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินห้าร้อยบาท
แล้วก็เหรียญสิบบาทชำระหนี้ได้ไม่เกินหนึ่งพันบาท

คือสาเหตุของข้อกำหนดนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เขาป้องกันไงป้องกันการกลั่นแกล้ง
ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ในการชำระหนี้
เอาแต่เคยเห็นข่าวในประเทศจีนนะไปซื้อรถด้วยเงินสด
แล้วก็เหรียญมีอะไรแบบนี้ นั่งนับกันหรือว่า
ข้อกฎหมาย บ้านเราก็เลยมีข้อกำหนดเอาไว้แบบนี้ อันนี้ดี
อันนี้ดีเราต้องศึกษาบางทีเราก็ไม่รู้นะ
ใช่ไม่เคยทราบค่ะว่าแบบมันได้แค่จำกัดเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ แต่เราก็ไม่เคยแบกเยอะเพื่อจะไปจ่าย
ที่เอาข่าวนี้มาเผื่อน้องไงที่แบบหยอดกระปุกหมูหยอดกระปุกออมสิน
เวลาหนูจะไปซื้อของจะไปอะไรแบบนี้
พ่อแม่จะได้บอกได้ว่าหนูต้องนับเท่าไหร่
ก็เลยเอาเหรียญมาคืนหนี้คุณไม่ได้แล้วเนี่ย